ของแหม่สุนัขกับเด็กอีกหน่อยก็แล้วกันนะแต่ก็ต้องโทษเจ้าของสุนัขด้วยนะ
ในมุมที่ฟังจากเด็กนะครับเดี๋ยวดูภาพของเด็กชายวัยแปดขวบนะฮะ
น้องเนี่ยบ้านอยู่แถวเคหะปักเกร็ดที่นนทบุรีนะครับ
นี่เป็นภาพของสุนัขตัวเนี้ยนะฮะเจ้าของผู้ชายเขาจูงเดินมานะครับ
นี่นะฮะมันชื่อเจ้าเสือนะสุนัขนะมันชื่อเจ้าเสือนะครับ
ขอภาพของน้องหน่อยนะครับที่ถูกเจ้าเสือมันกัดเข้าไปนะครับ
นี่ฮะที่แก้มขวานะครับ คือเป็นเขี้ยวแบบรอยเขี้ยวเนี่ยลึกเข้าไปสามรอยอะ
นี่นะฮะโอ้โหต้องไปหาหมอนะครับต้องเย็บนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ปัญหาก็คือว่า คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย
น้องเนี่ยเดินกลับไปหาแม่แล้วบอกว่าถูกหมากัดนะฮะ
หมาที่กัดเนี่ยมันเดินอยู่แถวพื้นที่แถวบ้านนั่นแหละ
เคหะปักเกร็ดที่นนทบุรีเนี่ยแต่พอถูกหมากัดปุ๊บเนี่ยคือน้องบอกน้องไปรูป
รูปสุนัขเล่นนะผู้ชายเจ้าของสุนัขเขาบอกว่าเล่นได้นะ
ไปรูปเล่นปุ๊บมันกัดขย่ำเขาที่แก้มขวา
แล้วเจ้าของสุนัขบอกว่าเอาไปหาหมอซะนะ
แล้วก็เดินหายไปเลยฮะ เด็กก็กลับบ้านทั้งที่แบบเลือดเต็มแก้มไปหมด
แม่ต้องพาไปหาหมอแล้วพาไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดนะครับทุกผู้ชมครับ
สนามเด็กเล่นในเคหะนนทบุรีเอื้ออาทรนะฮะโครงการหนึ่งปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
นี่ฮะสถานที่แห่งนี้นะครับคือน้องอยู่กับแม่ที่ห้องชั้นล่างอาคารยี่สิบเก้านะครับ
เราได้คุยกับคุณแม่แล้วก็น้องนะครับหลังจากวันนี้กลับจากโรงเรียนนะฮะ
เดี๋ยวคุยกับคุณแม่แล้วก็น้องก่อนน้องชื่อน้องภูอายุแปดขวบเรียนอยู่ชั้นปหนึ่งนะครับ
วันนี้เลิกเรียนแล้วนะก็กลับมาที่บ้านกับคุณแม่นะครับ น้องภูบอกว่า ไม่คิดว่าสุนัขเนี่ยมันจะดุนะ
คือก่อนจะไปลูบหัวมันเล่นเนี่ยเจ้าของสุนัขก็บอกว่าเล่นได้ ก็ไปลูบหัวมันเล่นแล้วมันกัดเลยนะฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะตอนที่น้องเขาเจอสุนัขแล้วรูปเล่นแล้วมันกัดเอานะฮะ
เขาเดินไปตรงซอยแปดนะฮะตรงไปฮะเดินออกไปข้างนอกนะฮะ
เราเลยเหรอ เจ็บไหมเนี่ย หืม ตอนนี้หายเจ็บยัง หายเจ็บแล้วพอถูกสุนัขกัดเสร็จปุ๊บ เรากลับมาบ้านมาหาแม่เหรอ อ่าแล้วเจ้าของสุนัขเขาไปไหนอะตอนนั้นอะ ใช่ เจ็บค่ะ เจ็บ ตอนนี้หายเจ็บแล้วค่ะ ใช่ค่ะ เขาเดินไป ตรงซอยแปดนะคะตรงไปฮะ ใช่บอกง่ายๆก็คือเด็กนี่แหละ อ๋อเดิน เดินเดินออกไปข้างนอกอะนะ อืมเราเคยเราเคยจับหมาไหมเคยเล่นกับหมาไหม เคยเราก็คิดว่าหมามันเคยฮะ
นี่ค่ะคือหมาตัวเองกัดเข้าแก้มเด็กไปเลยบอกไปหาหมอนะแล้วไปเลยนะ
ส่วนคุณแม่ของน้องนะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยวันที่เกิดเหตุเดินกลับมาบ้านแบบมือนี่กุมหน้ามาเลย
เลือดนี่เต็มเลยเห็นก็ตกใจถามลูกลูกบอกถูกหมากัด
มีคนจูงหมามาเดินเล่นที่สนามเด็กเล่นมันกัดเอาเอามือไปลูบหัว
แต่ก่อนจะลูบหัวจะเล่นกับมันเนี่ยเจ้าของหมาบอกว่าเล่นได้
พอถูกกัดเขาจูงหมาเดินหนีไปเลยนี่นะฮะเดี๋ยวฟังนะที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับ
หัวมันแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าแบบว่าหมามันดุนะกัดนะเขาก็บอกว่าหมามันเล่นได้เล่นด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งไปลูบก่อนแต่ไม่โดนแล้วน้องก็ไปลูบก็เลยทีนี้ก็มันก็กัดพอกัดแล้วเขาก็รีบพาหมาเขาออกไปเลยเขาไม่เดินมาส่งไม่แบบมาบอกสักนิดเลยอะค่ะเลือดน้องก็ไหลอาบแก้มมาเลย โอ้จะเป็นเยอะขนาดนี้คุณจะช่วยกันหน่อยใช่ไหม ใช่ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยตามจนเจอนะครับเพราะว่าคุณแม่เขาก็ได้กล้องวงจรปิดของเคหะที่อยู่นะ
จนรู้ว่าอ๋อผู้ชายคนนี้แล้วก็สุนัขตัวนี้คือเจ้าเสือนะฮะเพราะเด็กเขาจำได้นะฮะ
ก็ไปตามจนเจอนะครับเจ้าเสือเนี่ยแต่เขาอยู่กับเจ้าของที่เป็นภรรยาของคนที่จูงไป
นะฮะนางพิมลพรนะครับบอกว่าเป็นสุนัขพันธ์บางแก้วผสมนะฮะ
ตัวที่กัดเด็กนะครับคือทางเจ้าของนี่ฮะเจ้าเสือ
บอกนี่เพิ่งรู้จากข่าวเหมือนกันเนี่ยค่ะอ่า
แล้วดูกล้องวงจรปิดแล้วอ๋อผู้ชายคนนั้นแฟนเธอเองพาเจ้าเสือออกไปเดินเล่นนะครับ
วันที่กลับมาเนี่ยวันเกิดเหตุก็ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นจนรู้จากข่าวนี่แหละ

ตอนนั้นหนูไม่ได้ไปหนูอยู่บ้านแฟนเขาจูงไปบางทีเขาจะพาอยู่นี่แต่ทีนี้เขา ไปไปหนูก็ไม่รู้เขาพาไปถึงไหนเขา อืม อ๋อแล้วเขามาบอกไหมว่าหมากัดกัดกัด อะไรเด็กอะไรเงี้ย อ๋อไม่ได้บอกหมาผสมบางแก้วผสม ไม่ถ้าอยู่กับบ้านมันก็ไม่นะแต่ มันดุไหมค่อนข้างดุไหม
แต่เจ้าของเขายืนยันว่าเจ้าเสือนี่เขาดูแลอย่างดีนะ
คือฉีดวัคซงวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าอะไรเนี่ยดูแลตลอด
แต่ว่าคุณแม่เขาก็พาน้องไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บอกว่าได้คุยกับเจ้าของสุนัขแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะ ชดใช้เยียวยาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ก็อยากฝากเตือนว่าคนที่มีสุนัขเนี่ยยังไงก็ฝากดูหน่อย
เวลาพาไปเดินเล่นตามพื้นที่ต่างแล้วมีเด็กมาเล่นด้วยเนี่ย